คุณผู้ชมฮะกลับมาติดตามข่าวกันต่อนะครับ
นี่มีข่าวใหญ่เรื่องของยาเสพติดนะครับ
เมื่อวานนี้ตอนกลางคืนนะเที่ยงคืนเวลาดีตีละครั้งเลย
ตำรวจไปบุกโกดังแห่งหนึ่งย่านนทบุรี
และที่นี่นะฮะจริงเป็นโกดังในการเก็บกระสอบแป้งมัน

ตำรวจตรวจค้นภายในกระสอบเทออกมาเลยนะ
โอ้โหตอนนั้นขาวโพลนแบบนี้เลย
แป้งมันฟุ้งกระจายเต็มโกดังเลย
พบว่ามีเคตามีนทั้ง สามร้อย กว่ากิโลกรัม

อันนี้พบจริงสามร้อยกิโลกรัมนะฮะ
แต่ทีนี้ตำรวจต้องตรวจสอบว่ามันมีความเชื่อมโยง
กับที่ก่อนหน้านี้มีการไปตรวจโกดังที่ฉะเชิงเทราหรือเปล่าที่ฉะเชิงเทรากลายเป็นข่าวใหญ่ข่าวโตว่าตำรวจปปสขออภัยไม่ใช่ตำรวจเจ้าหน้าที่ปปสนะไปตรวจสอบที่นั่นแล้วพบว่ามีเคตามีน แต่ท้าย
แถลงออกมาเมื่อวานมีความชัดเจนว่ามีเคตามีนแค่กรัมกว่าๆเอง นะครับแต่ที่นี่ของจริงคือสามร้อยกิโลกรัมเป็นเคตามีนล็อตใหญ่นะฮะคือกลางดึกที่ผ่านมานะครับพลตำรวจเอกมนูเมฆหมอกรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยตำรวจปราบปรามยาเสพติดครับใช่ค่ะ
นำกำลังเข้าไปตรวจค้นภายในโกดังเก็บแป้งมัน

ที่ตำบลทวีวัฒนาอำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับ
ซึ่งจากการตรวจสอบนะฮะพบว่าในโกดัง

บรรจุแป้งมันน้ำหนักประมาณ แปดร้อยห้าสิบ กิโลกรัม
จำนวนถึงสามสิบเก้าถุงนะครับ
คือที่ตำรวจเข้าไปตรวจสอบในโกดังนนทบุรีแห่งนี้

คือได้รับการประสานจากหน่วยงานปราบปรามยาเสพติดของไต้หวัน

ที่ปปศไปตรวจโกดังที่ฉะเชิงเซา

จากหน่วยงานปราบปรามยาเสพติดของไต้หวันเหมือนกัน
ทีนี้ครับทางไต้หวันเขาประสานไทยมา
ประสานตำรวจไทยมาบอกว่ามีการนำยาเสพติด
ซุกซ่อนไว้ในโกดังที่นนทบุรีแห่งนี้
และเตรียมจะส่งออกทางเรือไปยังไต้หวัน
ตำรวจไทยก็ต้องจัดการสิครับ
ต้องสืบค้นแล้วก็เข้ามาตรวจค้น
ขยายผลจากเครือข่ายลักลอบค้ายาเสพติดข้ามชาติ
โดยความร่วมมือระหว่างหน่วยปราบปรามยาเสพติดไต้หวัน
ประสานข้อมูลกันกับไทย
แล้วท้ายที่สุดนะฮะตำรวจก็มาเจอของกลางจริง
อยู่ที่โกดังที่นนทบุรีแห่งนี้
ตำรวจสอบสวนนางสาวสาวภาอายุ ยี่สิบเก้า ปี
ซึ่งเป็นคนที่มีหน้าที่ในการทั้งบรรจุ

โดยนางสาวสวภาให้การภาคเศษ
โดยอ้างว่าเธอมีหน้าที่ในการดูแลการบรรจุและขนส่งเท่านั้น

แต่ก็ให้ข้อมูลนะฮะว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง
ชื่อว่านายท็อปเป็นผู้มอบหมายให้เธอนั้น
ดูแลยาเสพติดตรงนี้เพื่อเตรียมขนส่งทางเรือออกนอกประเทศนะครับ
โดยนำยาเคตามีนใส่กล่องมาส่งที่โกดัง
แล้วให้เธอแยกใส่ถุงแป้งมันเพื่ออำพรางการจับกลุ่มนะครับ
ทีนี้ล่ะคุณผู้ชมฮะทางตำรวจเอง
ก็ได้มีการจับกลุ่มนางสาวสวภาได้หนึ่งคนแล้วนะฮะ
แล้วก็พยายามที่จะขยายผล
จนกระทั่งสามารถขยายผลไปตรวจค้นบ้านเช่า
ที่ใช้ในการซุกซ่อนยาเสพติดซุกซ่อนเคตามีน
บริเวณถนนประชาราชบำเพ็ญแขวงสามเศษนอก
เขตห้วยขวางกรุงเทพมนครนะครับ
ตามคำให้การของนางสาวสวภาเกี่ยวกับเรื่องของนายท็อปด้วยนะฮะ
อันนี้ไปกันกลางดึกต่อเลยนะคุณนะ
โกดังไปตอนเที่ยงคืน
ส่วนบ้านที่นี่บริเวณถนนประชาราชบำเพ็ญเนี่ย
ตำรวจไปตอนประมาณตีสองนะครับ
ก็ไปที่นี่จากการตรวจค้นในห้องนอนชั้นที่หนึ่ง

เฮโรอีนอัดแท่งบรรจุอยู่ในกล่องกระดาษ
สภาพพร้อมส่งจำนวนถึงหกร้อยแท่ง
น้ำหนักประมาณสองร้อยยี่สิบแปดกิโลกรัม

ในห้องยังพบถุงลักษณะคล้ายกระสอบปุ๋ย
สำหรับขนย้ายสินค้าข้ามแดนอีกด้วย
ซึ่งก็ตรงกับข้อมูลที่ผู้ต้องหาคือนางสาวสวภา
ได้ให้ข้อมูลกับตำรวจบอกว่าบ้านหลังนี้
ซึ่งเป็นบ้านเดี่ยวนะคุณห้าสิบตารางวาสองชั้น
เป็นสถานที่พักยาเสพติด
และเป็นสถานที่ในการบรรจุ
เพื่อเตรียมการในการส่งออกไปยังต่างประเทศนะครับ
จากการตรวจสอบยาเสพติดที่ตรวจยึดได้
ก็คาดว่าเป็นยาเสพติดที่ลักลอบผ่านเข้ามาทางชายแดนภาคเหนือ

ก็จะมีนายท็อปเป็นคนจ่ายค่าเช่า
และจะเป็นคนนำยาเสพติดเอามาพักไว้ที่บ้านหลังนี้ก่อน
ก่อนที่จะให้นางสาวสาวภาเป็นคนแพ็คเป็นคนบรรจุ

นางสาวสวภาบอกว่าได้ค่าจ้างครั้งละ หนึ่งหมื่น บาท

และเมื่อสามวันก่อนนะครับนายท็อปก็แวะมาที่บ้านหลังนี้
นางสาวสวภาบอกว่าแต่ตอนนี้ไม่ทราบว่านายท็อปไปอยู่ที่ไหน
ทราบเพียงแต่ว่านายท็อปเนี่ยอาศัยอยู่แถวย่านประชาชื่นเท่านั้นเองนะครับ
จากการสอบถามเพื่อนบ้านนะครับก็มีการเปิดเผยว่านางสาวสาวภาเนี่ย
เช่าบ้านหลังนี้มาได้เดือนเดียว
ซึ่งนางสาวสภาบอกว่านายท็อปเป็นคนจ่ายเงินค่าเช่าใช่ไหม
ซึ่งตอนที่นางสาวสวภาย้ายมาใหม่มีการขนของมาค่อนข้างมาก
ผิดสังเกตเหมือนกันแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นของอะไร
คือเพื่อนบ้านก็เห็นแล้วล่ะว่าคนนี้มาเช่าบ้านอยู่
แต่ไม่รู้ว่าทำอะไรบ้างทำธุรกิจอะไรหรือขนของอะไรเข้ามาในบ้านนะครับ
จนกระทั่งมาถูกตำรวจจับกลุ่มตัวได้ในที่สุดเมื่อคืนนี้นะฮะ
ทีนี้ทางตำรวจเขาเตือนมานะสำหรับผู้ที่ทำธุรกิจให้เช่าบ้าน
คอยสังเกตพฤติกรรมของผู้เช่าให้ดี
หากพบสิ่งผิดปกติต้องสงสัยขอให้แจ้งตำรวจเพื่อทำการตรวจสอบ
จากปัจจุบันกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดมักจะเช่าบ้านเป็นที่พักยาเสพติด
แล้วก็ย้ายไปเรื่อยจึงยากต่อการตรวจสอบและติดตามจับกลุ่ม
รวมถึงโกดังด้วยโกดังต่างๆให้เช่าต่างๆเนี่ย ก็ต้องระวัง ค่ะ
หรือทางโกดังมีส่วนเกี่ยวข้องในการเป็นจุดพักยาเสพติด
ตำรวจจะได้ตรวจสอบต่อนะเพราะโกดังที่นนทบุรีเนี่ย
กิโลกรัมแน่ชัดว่าเป็นเคตามีน
ส่วนเมื่อวานนี้จากกรณีที่เมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม
ทางด้านของปปศ ก็คือ ด้านของสำนักงาน
คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนะครับ
ได้ไปตรวจค้นโกดังที่บางประกงที่ฉะเชิงเศร้า
แล้วก็ไปพบบอกว่ามีของกลางตั้ง สิบเอ็ดจุดห้า ตัน
บรรจุอยู่ในกระสอบ สี่ร้อยเก้าสิบสาม กระสอบ
เป็นข่าวใหญ่ข่าวโตออกมาว่าเป็นเคตามีน
ตั้ง สิบห้า ตัน เออขออภัย สิบเอ็ดจุดห้า ตันเนี่ยนะฮะ
หลังจากนั้นมีการเก็บของกลางไว้ที่ปปศ.
แล้วก็มีการตรวจสอบทุกกระสอบจนกระทั่งสรุปออกมาแบบนี้แล้วนะคุณนะ
สรุปออกมานะฮะว่าจากการที่ไปตรวจค้นโกดัง สิบสอง พฤศจิกายน
เมื่อกี้ผมพูดผิด สิบสอง พฤศจิกายนนะไม่ใช่ สิบสอง ธันวาคม
แล้วก็นำของกลางทั้งหมดมาเก็บไว้ที่โกดังของปปศ.
แล้วก็มีการตรวจในกระสอบทั้งหมด
ปรากฏว่าจากการตรวจสอบพบสารเคมี สอง ชนิดครับ
กระสอบแรกบรรจุสารเคมี ห้าพัน กว่ากิโลกรัม
กระสอบที่สองอีกชุดหนึ่งบรรจุสารเคมี ห้าพันยี่สิบ กิโลกรัม
แล้วก็สารเคมีที่บรรจุอยู่ในอีก ยี่สิบเจ็ด กระสอบน้ำหนัก หกร้อยห้าสิบหก กิโลกรัม
เป็นสารไตรโซเดียมฟอสเฟสที่ใช้ในอุตสาหกรรมอาหาร
อกจากนี้นะครับยังมีกระสอบอีกสิบสองกระสอบน้ำหนักรวมแล้วประมาณสักสามร้อยหนึ่งกิโลกรัม
เป็นสารแคนเซียมคาร์บอเนต ซึ่งใช้ในอุตสาหกรรมหลากหลายประเภท
แต่มีเคตามีนน้ำหนัก หนึ่งจุดสอง กรัม ปนเปื้อนในสารดังกล่าว
ก็มีการเชื่อนะฮะว่าสารไตรโซเดียมฟอสเฟตและสารแคลเซียมคาร์บอเนตเนี่ย
จะนำไปใช้ในอุตสาหกรรมที่ไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด
แต่ทีนี้ไอ้ตัวยาเสพติดเคตามีนที่พบเนี่ย มันน่าจะ เหมือนเกี่ยวกับเรื่องของการตบตาเจ้าหน้าที่
หรือการสับเปลี่ยนกระสอบสับเปลี่ยนสารต่าง
พอรู้ว่าเจ้าหน้าที่จะมาตรวจสอบที่นี่ก็เลยสับเปลี่ยนสารต่าง
แล้วเอาเคตามีนที่เคยปนเปื้อนอยู่ เอาไปเก็บและเอาไปไว้ที่อื่น
ทีนี้ครับเขาก็เลยอาจจะมีการเชื่อมโยงว่านี่มันเชื่อมโยงไปถึงโกดังนนทบุรีไหม
เพราะว่าทางไต้หวันหน่วยปราบปรามยาเสพติดไต้หวัน
เป็นคนแจ้งมาทั้งสองกรณี
ทั้งกรณีว่ามีการนำสารเสพติดเคตามีนมาพักไว้ที่บางประกงฉะเชิงเศร้า
และมีการนำสารเสพติดไปพักไว้ที่นนทบุรี

ต้องไปขยายผลต่อว่าที่ฉะเชิงเซากับนนทบุรีมีส่วนเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า
ใช่แล้วตำรวจบอกว่านี่เป็นขบวนการใหญ่
ในการที่นำสารเคมีมาบังหน้า
แล้วก็ลักลอบขนยาเสพติดอีกนะฮะ